คุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าหลังจากเหตุการณ์ที่มีลูกบ้านในคอนโดย่านปฐุม
เขาร้องเรียนมาว่ามีเจ้าของห้องห้องหนึ่งที่ปล่อยพิษบูเจ็ดตัว
เดินเพ่นพ่านทั้งอืดทั้งฉี่เต็มไปหมด
แถมก็ไปกัดคนที่อยู่ในคอนโดด้วย

ว่าอย่างนั้นนะฮะล่าสุดประหลัดอำเภอนำทีมประสุทธิ์ลงไปคุย

เขาไม่ได้เป็นคนปล่อยเลยนะฮะ
นี่อันนี้เป็นคลิปต้นเรื่องก่อนคุณผู้ชม
อันนี้เพื่อนบ้านเขาถ่ายเอาไว้เนอะ
คือห้องของผู้หญิงคนนี้กับเจ้าหมาเจ็ดตัวอยู่ชั้น

ตึกนี้มันมีสามตึกเขาอยู่ตรงตึกกลาง
แล้วก็อยู่ชั้นเก้าทั้งหมดมีสิบชั้นนะ

อันนี้เป็นคลิปที่เพื่อนบ้านที่เขาถ่ายเอาไว้ได้นะฮะ
คุณผู้ชมไปดูภาพของกำนันที่เขาไปคุยกัน
ไปดูภาพไปปล่อยเสียงของกำนันนะฮะที่เข้าไปคุยกันกับคนในคอนโดนะฮะ ในเมื่อเราขอท่านแล้วเราอนุโลมให้ท่านแล้วอย่าง
ตอนนี้คงเชื่อไม่ได้แล้ว คงเชื่อไม่ได้ให้
ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวเต็มไปหมดทั้งคอนโด
คนที่คุยเนี่ยเป็นกำนันตำบลบางภูนนะ

ก็ไปคุยกันกับเจ้าของเจ้าพิษบูทั้งเจ็ดตัวเนี่ยนะฮะ
ก็เนี่ยก็บอกไม่ยอมแล้วที่ผ่านมาไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
ให้มันขี้เยี่ยวเต็มไปหมดเลยเนี่ยต้องเด็ดขาดแล้วนะ
ก่อนหน้านี้นิติบุคคลเคยเตือนแล้วนะทั้งทำป้ายติดประกาศไปแล้ว
เคยแจ้งตำรวจตำรวจก็มาแล้วเคยแจ้งเทศบาลเทศบาลก็มาคุยแล้ว
ทุกอย่างไม่เป็นผลเนื่องจากว่าเจ้าของสุนัขเจ้าของห้องอ้างว่า
เลี้ยงไว้เพราะเป็นห้องที่ซื้อขาดมาไม่ได้เช่าเป็นห้องของฉันนะ
ถ้าจะให้ย้ายสุนัขเนี่ยต้องดำเนินการกับห้องอื่นด้วยที่เลี้ยงเหมือนกันนี่
ก็มีห้องอื่นเลี้ยงเหมือนกันกลายเป็นปัญหาหมักหมมมานานหลายปีคุณผู้ชม
สุดท้ายลูกบ้านคนอื่นทนไม่ไหวก็เลยถ่ายคลิปแล้วก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้นี่แหละนะฮะ
ล่าสุดประหลัดอำเภอเมืองปฐุมธานีปาสุสัตว์อำเภอปฐุมธานีตำรวจสพปากครองรังสิต
ลงพื้นที่ไปแก้ปัญหาอย่างที่เห็นในคลิปตอนแรกพูดกันแล้ว
เขาไม่ยอมออกมาก็ต้องคุยกันผ่านทางโทรศัพท์นะฮะ ค่ะ นะฮะไม่ยอมโผล่หน้ามาคุยกัน
แต่ นะสุดท้ายเนี่ย เขาอ้างอย่างนี้เขาบอกว่าหมาเขาเนี่ยหนีออกไปเอง
เขาไม่ได้ปล่อยเลยตนเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปรบกวนลูกบ้านคนอื่น
เหรอคะอ่าไม่ทราบเลยเพราะตนเองเนี่ยไม่ได้อยู่คอนโดเลยอ้าว
แล้วทิ้งหมาไว้อยู่อย่างเดียวเหรอคะ อันนั้นน่ะสิฮะแต่อย่างที่เราได้ยินเสียงกำนัน
ยืนยันว่าคุณเปิดประตูปล่อยมันออกมาสร้างความเดือดร้อนมันอึมันฉี่
แล้วยื่นคำขาดว่าคุณต้องย้ายหมาทั้งหมดออกจากคอนโดภายในสามวัน
เช่นนั้นจะดำเนินคดีกับเจ้าของสุนัขต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นประลงประหลัดที่พากันไป
ก็อะไปแถลงข่าวชี้แจงกับชาวบ้านนะฮะจะได้อยู่ร่วมกันได้นะครับ

คือต้องเข้าใจว่าไม่ใช่เรื่องว่าปล่อยไม่ปล่อยแต่คือจริงคุณคอนโดกฎคอนโดอะ
คุณเอาสุนัขขึ้นมาเลี้ยงไม่ได้ไง นะ ถูกต้อง